วันนี้ก็มีการเดินทางไปพบรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย
ที่มีการเจรจากันหลังเข้าไปจับกลุ่มผู้ที่
ลักลอบไปล่าสัตว์นะครับ
เชียนชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวน
ก็เดินทางไปที่กองบังคับการตำรวจปราบรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาทยากรรม
ขอไปครับการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อไปให้ปากคำกับพลตำรวจเอกศีวรามรังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็พนักงานสอบสวนนะฮะทองผาภูมิที่จะสอบปากคำ
ในเรื่องของคลิปเสียงในการเจรจาตอบรองกันกับกลุ่มผู้ต้องหา
ซึ่งนายวิเชียนเชื่อว่าการปล่อยคลิปเสียงออกมาเป็นการลดความน่าเชื่อถือของเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน
แต่โดยส่วนตัวไม่ได้รู้สึกอะไรพร้อมจะต่อสู้เพื่อรักษาป่าแล้วก็ความถูกต้อง
โดยส่วนตัวนั้นไม่รู้สึกเกรงกลัวอิทธิพลผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะฮะ
ค่ะ สำหรับคลิปเสียงที่ปรากฏแล้วก็เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยได้ฟังแล้วแหละ
เรื่องนี้นะคะนายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าชุดเฉพาะกิจพญาเสือ
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์บอกว่า
หลักฐานคลิปเสียงการเจรจาต่อรองกับเจ้าหน้าที่
จากการตรวจสอบพบว่าเป็นของนายยงโดดเคลือ
หนึ่งในผู้ต้องหาแต่ว่าทางพลตำรวจเอกศีวรารังศิพรามนกุลรอง
บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้นำคลิปส่งให้กับตำรวจ
ป้องกันและปราบรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบ
หรือว่าปปตรวจสอบเนื่องจากคลิปเสียงมีความยาว
แต่ที่ปรากฏตามสื่อนั้นเป็นเฉพาะบางช่วงบางตอน
และมีเจ้าหน้าที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
ส่วนเรื่องของพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ซากสัตว์ป่าอาวุธปืนของที่สามารถตรวจยึดได้ในจุดเกิดเหตุ
ทำให้เห็นว่านายเปรมชัยกรณสูตร
แม้ว่านายเปรมชัยจะอ้างว่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือก่อเหตุ
แต่อาวุธปืนที่พบที่จุดเกิดเหตุ
หนึ่งกระบอกเป็นของนายเปรมชัย

อาจจะเข้าข่ายว่าเป็นผู้สั่งการลงมือก็เป็นไปได้

ส่วนซากเสือดำนะครับนายชัยวัดเปิดเผยว่า
เป็นเสือดำตัวสุดท้ายที่อยู่ในบริเวณรัศมีกว่าสิบกิโลเมตรนะครับ
ที่เจ้าหน้าที่และนักท่องเที่ยวพบเห็น
ซึ่งพฤติกรรมของเสือดำมักจะไปอาบแดด
แล้วก็เดินเล่นในพื้นที่โล่ง
แล้วก็ทางเดินรถของทางเดินของรถบ่อยครั้ง
ซึ่งเสือดำหรือว่าเสือดาวนั้นจะตกลูกครอกละประมาณ สามสี่ ตัวต่อครั้งนะครับ

ทำให้เสือดำหรือว่าเสือดาวเนี่ยมีจำนวนน้อยหรือแทบจะศูนย์พัน
โดยยืนยันนะครับว่าเจ้าหน้าที่ของอุทยานนั้น
จะรวบรวมหลักฐานส่งมอบกับพนักงานสอบสวนอย่างครบถ้วน
แต่หากพนักงานสอบสวนต้องการข้อมูลหลักฐานส่วนใด
พร้อมจะให้ความร่วมมือเพิ่มเติมนะครับ